ไปดูที่ราชบุรีคุณผู้ชมค่ะมีผู้ชายคนนึงแต่งกายคล้ายกับพระนะคะแล้วก็จอดรถอยู่ริมแม่น้ำปรากฏว่าพอตำรวจไปถึงเนี่ยค่ะสลัดจีวอนกระโดดแม่น้ำหนีตำรวจค้นในรถนะคะปรากฏว่าเจอยาบ้าแล้วก็มีผ้าไตรจีวรสองอย่างนี้อยู่ด้วยกันค่ะในรถนี่คือเหตุการณ์ตอน๕ทุ่มที่ผ่านมานะคะเมื่อคืนนี้ตำรวจสพโพธารามไปค้นหาผู้ชายคน
แต่งกายคล้ายพระสงฆ์แล้วกระโดดหนีลงไปในแม่น้ำแม่กลองเนี่ยค่ะตำรวจก็ต้องไปตามนะคะอยู่ในเขตเทศบาลโพธารามราชบุรีต้องกระจายกำลังกันค้นหาริมตลิ่งสองฝั่งเลยค่ะหากันอยู่ประมาณสองชั่วโมงครึ่งก็ไม่เจอก็คาดว่ามืดๆแบบนี้คงจะว่ายน้ำหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะทีนี้ก็เลยกลับไปดูรถเก๋งที่เจอผู้ชายคนนี้อยู่เนี่ยแหละค่ะก็เป็น รถเก๋ง ทะเบียนราช

ก็เลยคุมตัวมาสอบสวนสองคนนี้บอกว่ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์นะแต่ว่าไปหาเพื่อนจะไปอีกที่หนึ่งแต่ว่ามาเจอนายโมคือคนที่แต่งตัวคล้ายพระนี่แหละค่ะอยู่ในรถก็เลยมานะเพื่อที่จะขอยาบ้ากับนายโมมาเสพตอนนั้นตำรวจผ่านมาพอดีจะขอตรวจค้นนายโมก็เลยวิ่งถอดจีวรกระโดดลงแม่น้ำแล้วหนีไปสองคนนี้บอกจริงๆเขาไม่รู้จักนายโมนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่านายโมเนี่ย
ว่าพระไตรนายโมเอามาจากไหนจะเอาไปส่งให้ใครก็ไม่รู้คือเหมือนกับเป็นการรู้จักกันผิวเผินอ้างแบบนี้นะคะแต่ตำรวจก็แจ้งเข้าหากับสองคนนี้ในข้อหาเสพหยาเสพติดค่ะไปเจออยู่ในรถที่เกิดเหตุนะคะล่าสุดวันนี้ทีมข่าวถามความคืบหน้ากับตำรวจสอบพโพธารามก็ได้รับข้อมูลว่านายโมที่กระโดดน้ำหนีไปได้
ตรวจสอบแล้วเป็นพระจริงนะคุณณัฐพงศ์ แล้วก็กำลังลง พื้นที่สอบสวนสืบสวนเพื่อออกหมายจับแล้วก็ตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปอยู่ไหนก็ไม่ทราบเป็นพระที่ไหนก็ไม่ทราบนะคะแล้ว มาอยู่กับยาบ้าแล้วก็รถตอนกลางคืนแบบนี้ได้ยังไง นะคะ ครับ อ๋อครับอืม ครับ